ส่วนเรื่องความเคลื่อนไหวของนักวอเล็กบอลทีมชาติไทยครับน้องบีมพิมพิชยากกราม
แล้วก็น้องเตยหัทยาบำรุงสุขนะครับสองนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ออกเดินทางไปที่ญี่ปุ่นเพื่อลุยศึกวีลีกในฤดูการใหม่เป็นที่เรียบร้อย
ทั้งคู่นะครับก็จะออกไปเล่นหลีกญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก
พิมพิชยาจะย้ายไปอยู่กับทีมคุโรเบะนะครับก็บอกว่าตื่นเต้นที่ได้ไปแข่งวีลีกของญี่ปุ่น
เพราะว่ามีนักกีฬาระดับโลกมาแข่งขันเยอะมากส่วนหัทยานะครับจะเล่นให้กับทีม
โตโยต้าออดี้บอดี้ควินซี่นะครับก็บอกว่าสภาพร่างกายตอนนี้
พร้อมไม่มีความกังวลแม้ว่าก่อนอันนี้จะเคยพักมาหลายปีนะครับ
โดยทั้งคู่ตั้งเป้าพาทีมทำผลงานให้ดีที่สุด
ซึ่งวอเล็กบอลลีกของญี่ปุ่นจะเริ่มเปิดฤดูกาลในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ครับ